คุณผู้ชมคะพาไปกันต่อที่ชลบุรีนี่ก็หดหูใจเหลือเกินโดยเฉพาะคนที่เป็นทาสหมานะคะ
เมื่อมีบ้านหลังหนึ่งเขาโดนธนาคารยึดแล้วปรากฏว่าน้องหมาเนี่ยถูกขังไว้ในบ้าน
แน่นอนอิดโรยหิวจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยต้องเอาข้าวเอาอาหารไปให้

มาช่วยมาช่วยลูกมาช่วย
นี่คือเสียงพลเมืองดีแล้วก็ชาวบ้าน
น้องก็เห่าเรียกใหญ่เลยดีใจอะเนาะเห็นคนนะนะ
แล้วคือถูกขังไว้แบบนี้ค่ะในบ้านที่แบบโดนธนาคารยึดเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วนะคะ
นี่คือน้องหมาสองตัวนะคะที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ทีนี้ปรากฏว่าถูกขังไว้หลายเดือนย้ำว่าหลายเดือนนะคะโดยไม่มีคนอยู่แล้วหมาเขาก็แบบนี้ไม่มีคนดูแลเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยร้องเรียนกับสื่อมวลชนผ่านสื่อมวลชนหวังว่าจะให้ช่วยเหลือน้องหมาหน่อย
ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านพอสมควรทั้งเรื่องกลิ่นเหม็นเสียงเห่าหอนรบกวนชาวบ้าน
แม้ว่าจะสงสารแต่ก็อยากจะให้เอาออกจากบ้านแล้วมาดูแลดีหน่อยละกัน
ทีนี้ชาวบ้านก็พยายามติดต่อไปยังนิติบุคคลเจ้าของบ้านคนเดิมแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่มีการแก้ไขหรือว่าไม่มีการดำเนินการใดบ้านก็ถูกปิดล็อกไว้แบบนี้
หมาก็ขังปิดตายไว้แบบเนี้ยแล้วหมาก็อยู่อย่างนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านไม่ดูแลเจ้าของหมาก็ไม่เห็น
โอ้นั่นน่ะสิแล้วนานถ้าจะนานมากเพราะว่าสนิมเนี่ยขึ้นกุญแจแล้วนะคะ
ถูกต้องทีนี้ได้พูดคุยกับนางเฉลียวอุรัตน์นะคะ
วัยเจ็ดสิบแปดปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า
บ้านหลังนี้เดิมทีมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่ด้วยกัน
พอเลิกกันไปธนาคารยึดบ้านก็ทิ้งหมาไว้แบบนี้แหละค่ะ
ชาวบ้านสงสารก็เอาอาหารไปโยนให้โยนให้กินบ้างหรืออะไรแบบนี้
แต่ยอมรับว่าน้องหมาพอเอาไปอาหารไปโยนให้ก็จะเห่าก็จะมีท่าทางดุร้าย

ฉีดวัคซีนได้ฉีดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
เขาก็เลยอยากจะให้มีการดำเนินการเพื่อเข้ามาช่วยเหลือน้องหมาหน่อย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพูดคุยกับคนที่นำเรื่องนี้มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
เพื่อหวังว่าจะหาแนวทางในการช่วยเหลือน้องหมาหน่อย
แต่ทางมูลนิธิบอกว่าถ้าหากจะมีการนำน้องหมาไปสถานที่พักพิงเนี่ย
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นเจ้าของหมาหรือว่าเจ้าของบ้านต้องดูแลเรื่องนี้ด้วย
ทีนี้ทางหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านก็เลยอะเดี๋ยวต้องประชุมต้องดูกันอีกทีนึงหน่อย
เพราะว่าทางเจ้าของบ้านต้องออกมารับผิดชอบทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายหรือว่าประสานหมาออกไปในแหล่งพักพิงหรืออะไรแบบนี้นะคะ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าคือสงสารหมาแหละไม่มีคนดูแลไม่มีอาหารการกินอะไรต่าง
ก็อยากจะให้เอาออกไปแล้วก็ดูแลน้องแบบอย่างปลอดภัยแล้วก็ดีกว่านี้หน่อย
ไปแล้วก็เอาไปด้วยหรือว่านำไปอยู่ในที่ที่เขาหาอะไรกินเองได้ดีกว่าเนาะ เออเอาล่ะคุณผู้ชม ค่ะ